เหตุการณ์หลอกรักออนไลน์นะคะ

ผู้ชมดูคลิปต้นเรื่องค่ะ ผมไม่ชอบผมไม่ชอบแบบนี้ไปเองครับไปเอง
เชิญนะครับเชิญเชิญผมไม่ได้ไล่ลงนะ

ถอดเสื้อแล้วมาจับอะไรผมอะถอดแล้วนอนอะไรอะ

จะลงดีดีหรือยังไงครับเดี๋ยวจะให้ผมส่งสอนอครับ

โอเค ผมจัดให้เลยนะ

พี่เป็นพี่เองเองอย่าทำอย่างนี้กับพี่นะ

คือผู้โดยสารจะลวนลามคนขับเหรอ?
ใช่ ผู้ โดยสารจะลวนลามคนขับรถแท็กซี่ น้องทำตัวไม่ ถูก

ปกตินี่คนโดนกระทำน่าจะเป็นผู้โดยสาร
มันกลับตลปัด กลับกันเลยค่ะ

เป็นคลิปเป็นคลิปเสียงนะคะ

เขาแอบอัดไว้ตอนที่มีการสนทนากันบน

ขณะที่ผู้โดยสารเป็นผู้ชายมีอาการมืนเมา

แต่พอขึ้นรถมาแล้วก็กลับถอดเสื้อตัวเอง
จากนั้นก็เอามือไปจับคนขับรถแท็กซี่

แต่ผู้โดยสารก็ไม่ยอมลงค่ะ
จนกระทั่งเกิดการโต้เถียงกันขึ้น
ผู้โดยสารบอกว่าก็ไม่ได้ทำอะไรนี่
แต่ปรากฏว่าคนขับรถแท็กซี่เขาบอกเขาไม่โอเค

แล้วคุณเอามือมาล้วงควงแขนผมทำไม

แทนที่จะไปส่งที่บ้านของผู้โดยสารนะคะ
ก็เลยตัดสินใจขับรถไปที่สอนอทองหล่อ

คลิปนี้ถูกโพสต์โดยเพจอยากดัง
คือในเพจเนี่ยเล่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะ

ก็ไม่มีสักคำมีแต่คำด่า

เขาเลยบอกว่านี่ค่ะตัดสินใจแจ้งความ